กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้๑คำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ช่องสามสิบสองพบกับผมป๋าหนุ่มและสาวเป๊กได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ก็ยายพรุ่งนี้ก็เป็นยายเหมือนเดิมเป็นแม่ไม่ได้หรอก
รักแค่ไหนก็เป็นได้แค่ยาย
พ่อกับแม่กลับมาหาหนูด้วยนะ
หนูอยากอยู่กับตากับยายที่เดิม
ยังรอพ่อกับแม่เสมอ
ถึงจะไม่ได้เลี้ยงมือ แต่ก็รัก คิดถึงมากค่ะ
มุ่งหมายเราคือการศึกษาของหลาน
ผลักดันตัวเองมามารายการนี้เพื่อที่จะอยากได้เงินก้อนนี้ไง
เพราะไม่รู้ว่าจะมีแรงทำงานได้หรือเปล่าไง
ก้อนนี้ก้อนที่ยังค้างชำระเขาอยู่เนี่ย
แล้วก็คนต่อจากนี้ค่ะเราก็อยากให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงค่ะ

อยากให้สุขภาพดีขึ้นอยากให้มีเงินส่งหลานเรียนค่ะ
เรื่องราวของเธอนะครับก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โห
เป็นผู้หญิงแต่ว่าต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ช้ำนะฮะยังมีโรคร้ายน่ากลัวมากเลยทีเดียว
เป็นโรคเนื้องอกในมดลูก อาการมันก็คือปวดท้อง
จนเราทำมาหากินอะไรไม่ได้อะ ภาระ ต้องกินทุกทุกชั่วโมงอะ
ชั่วโมงละสี่เม็ดเนี่ยพอมันรู้สึกว่าไม่ดีปุ๊บเราก็กินไง
เลือดออกแล้วมันไหลเนี่ยมันไหลมาเหมือนเหมือนเราตกลูกอะ
บางครั้งวันหนึ่งถึงสิบห่อ ถ้าใช้ทั้งวันทั้งคืนเลยจะตกสี่สิบแผ่น
บางครั้งไม่มีตังค์ซื้อผ้าอนามัยหรอก
ใช้วิธีเอาผ้าถุงมาพับแล้วก็ใช้ขี่ม้าเอา
เพื่อที่จะซับเลือดที่มันไหลตลอดไง
คืนนึงผ้าถุงห้าผืน
บางครั้งเนี่ยเวลาโรคมันกำเริบมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราฉี่ไม่ออกด้วยไง
ใช้สายฉี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆ
กลัวเขาถามว่าป้าเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
แล้วป้ามาทำงานทำไมอะไรอย่างนี้
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเลือดออกเยอะๆมันจะเพลียเลือด
พอเวลาเพียเลือดเนี่ยหัวมันจะตั้งไม่ขึ้น

ไปโดยไม่มี ไม่มีสตังค์แล้วค่ะ

เคยนอนกันแล้วแบบตอนเย็นไม่มีอะไรกินแล้วมองตากัน

เพราะสุขภาพเราอย่างนี้เราต้องทำใจไง

เราก็ต้องมองยังมีเอ๊อีกคนหนึ่งนะ

มันต้องเรียนหนังสือไง คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณอุร้อง ได้ มาพบกับเธอเลยนะครับ
คุณอุ๊แม้เลือดออกหมดตัวแต่หัวใจยังสู้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ร้าน

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม ยังอยู่ ตื่นเต้นยังอยู่เหมือนเดิม

ก็ยังมีตาแดงอยู่นะพี่โอ

ตาก้อยแล้วก็น้องเอ๊นะคะ
สวัสดีครับ
ฝั่งนี้ ระหว่างดูภาพชีวิต ของพี่อุ๊
ตาแดงไปด้วยเหมือนกัน
เป้าหมายสำหรับหลานคนนี้

อยากให้เขาได้ประมาณแค่ไหน

เรามีกำลังส่งหลานได้ขนาดนี้กับ
กับตัวเราที่สุขภาพเป็นอย่างนี้

เป้าหมายสูงสุดชีวิตคืออะไร?

ถ้าจบมหกแล้วต้องทำยังไง

เพราะว่ายายก็ดูแลเอ๊มาตั้งแต่แบบเบาะเลย

แล้วก็ชงนม ดึกดื่นก็ต้องช
ไว้ให้เขาเขาเปิดมาครับ
ผ้าอุ้มผ้าอ้อมซักหมดนะ ดูแลดุดลูกในไส้ รักไหม ยิ่งกับลูกดีครับ รักมากครับ รักมากครับ

เคยตาพาไปตอนเด็ก
ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอคือจำได้ไหมประมาณ

ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะดูอยู่

อยากให้มาหาหนูบ้างนะ
เอ๊เคยเจอพ่อแม่มากี่ครั้งตั้งแต่โตมา
เคยเจอพ่อครั้งเดียว

พ่อกับแม่กลับมาหาหนูด้วยนะ
หนูอยากอยู่กับตากับยายที่เดิม
ยังรอพ่อกับแม่เสมอ
ถึงจะไม่ได้เลี้ยงมือ

คิดถึงมากค่ะ
พ่อกับแม่คิดถึงหนูไหม

เอ้ยอยู่ไหนลูก
พ่อคิดถึงหนูตลอดเวลานะลูก
ยังไงมีเวลาก็มานะลูก
มาหาพ่อ มาหาเอ๊ลูก
เงินทองไม่ต้องมีมามากลูก
มา มีค่ารถก็มาได้ลูกนะถ้ามีเวลาลูก
ลูกไม่ต้องห่วงครับพ่อดูแลอย่างดีลูกเอ้ย
ทุกวันนี้ก็นอนสวดมนต์ภาวนาขอให้ลูกอยู่ดีมีสุข
รักมากครับ รักแม่มาก
ทุกวันนี้ผมรักมากกว่าอีก เกี่ยว
คุณแม่ล่ะครับ ถ้าลูกดูอยู่

บอกว่าเกี้ยวเอ้ยกลับมามั่งก็ได้นะ
แม่ไม่โกรธหรอกถึงถึงเราจะ
น้อยเนื้อต่ำใจบางครั้งมันน้อยใจไงว่า

แล้วมันก็เอาลูกมาให้แม่เลี้ยงตั้งแต่เกิด
มันก็เลยแบบเหมือนมันน้อยใจมันเสียใจ

มาทีไรเราก็จะสงสารลูกนะ

ทุกวันนี้แม่เลี้ยงมันต่อไปแม่ก็เลี้ยงได้
แม่เป็นยายมันแม่ก็เลี้ยงมันได้
เอาจากใจของคนเป็นแม่เลยนะพี่อู๋
เราอาจจะพร่ำบ่นอะไรไปในบางอย่าง
ตำหนิลูกในบางเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง มีบ้างนะคะ
แต่เอาใจจริงโกรธลูกไหม
ไม่โกรธหรอกจะโกรธเขาทำไม
เขาเป็นลูกอะลูกยังไงมันก็ไม่ผิดหรอก
เราผิดมากกว่าที่ดูแลมันไม่ดี
เราเป็นยายอะยายมันก็ยายอยู่ในค่ำไม่ใช่แม่
วันนี้ก็ยายพรุ่งนี้ก็เป็นยายเหมือนเดิม

รักแค่ไหนก็เป็นได้แค่ยาย

วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มา

เอาเงินไปให้หนูเรียนหนังสือเนี่ย
รักยายนะสู้
ได้กำลังใจจากหลานไปแล้วทีนี้
จากคู่ชีวิตคู่ทุกคู่ยากบ้างนะฮะ
คุณก้อยให้กำลังใจภรรยาหน่อยครับวันนี้
รู้ ให้กำลังใจนะ อ่า
พันเปอร์เซ็นต์ สู้สู้ สู้สู้

ตอนนี้คุณอุก็ได้ทำกำลังใจนะครับ
จากทุกคนจากครอบครัวของตัวเอง
แล้วก็คิดว่าจากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วย
กำลังใจมีแล้ว เงินทุนสู้ชีวิตมีบ้างแล้ว
ตอนนี้มีอยู่แล้วสี่หมื่นบาทพอได้ไปแล้วสามเพลง
คุณอู๋ต้องการหกหมื่นบาทสี่เพลง
มาถึงเพลงนี้แล้วนะครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าทุกท่านพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
เพลงมีจังหวะขึ้นมาบ้าง
ใครก็ต้องรู้จักอมตะนิรันการตั้งแต่รุ่นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่

โทรเพลงขึ้นมาสนุกเลยนะคะแต่ว่าสีหน้าพี่อุ๊ไม่สนุกเลยค่ะตอนนี้
อันนี้แหมเป็นอุปสรรคไหมคะพี่อู๋
เพลงนี้นะคะมันเป็นเพลงดังในอดีต
แล้วก็ทุกคนได้ยินได้ฟังน่าจะเขาไปกับเพลงได้

เราก็ ก็ได้ค่ะ
จากการคาดเดาคาดคณีของเราเองตัวเราเองความจำของเราเอง
ถ้าเป็นความจำนะคะ น่าจะได้ประมาณ เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี

ลองคิดและตึกตองดูให้ดีค่ะพี่
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณอู๋ครับคุณอู๋จะสู้หรือจะหยุด

สู้ค่ะ สู้ค่ะ
เริ่มมีความคึกคักและฮึกเหิมคำแรกที่ตอบออกมาค่ะคุณป๋า
สู้ค่ะคำที่สองบอกสู้เว้ย ถ้าสู้ก็ต้องสู้ยังมีแบบแผนมีวิธีนะครับ
มีกลยุทธ์ที่ดีก็จะชนะไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับตัวช่วยล่ะครับ
จาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ตอนนี้คุณอุ๊มีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ค่ะ
คุณป่าค่ะ ในกรณีพี่อุ๊เนี่ยต้องใช้คำว่าร้องเองนักเลงพอ นี่
จงตั้งใจและทำให้เต็มที่กับโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้น
ต่อไปนี้ขอให้โชคดีในเพลงนี้นะคะพี่อู๋สู้นะคะ ค่ะ สู้ค่ะ
ครับมาถึงเพลงที่สี่นะครับผู้แข่งขันของเราตัดสินใจสู้และไม่ใช้ตัวช่วย
นั่นคือต้องร้อง โดยห้ามร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ มาถึงเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
เลิกดีวันจันทร์
น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวันไหว หวันใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะรอก็เหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม